เดี๋ยวจะพาไปที่อีกหนึ่งจังหวัดนะครับ

ผู้ว่าราชการพร้อมกับคณะช่างแทงหยวกนะครับ
ได้ร่วมพิธีบวงสวงเพื่อขอขมา
ก่อนที่จะทำการตัดต้นกล้วยตานีนะครับ
เพื่อนำไปใช้ในการแทงหยวกประดับพระจิตกาธาน
ในการพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้า
พิธีบวงสวงนะครับเพื่อขอขมาในการตัดต้นกล้วยตานีในครั้งนี้เนี่ย
จัดขึ้นภายในบริเวณสวนกล้วยของนายเสงี่ยม
ทรัพย์สินอายุ แปดสิบ ปีครับ
อยู่ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลหนองกระเจ็ด
อำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรชบุรีนะครับ
ก็มีผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรชบุรี
พร้อมด้วยนายวิริยสุสุทธิ
และคณะช่างแทงหยวกตระกูลช่างเมืองเพชรนะครับ

ซึ่งในการนี้ก็ได้ตัดต้นกล้วยหกสิบต้นครับ

ทดแทนส่วนที่ตัดออกไปด้วยนะครับ

เจ้าของสวนกล้วยตานีก็กล่าวว่า
ในครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งที่สามแล้วนะครับ
ที่เขาได้มีโอกาสถวายต้นกล้วยตานีในสวนแห่งนี้
เพื่อนำไปใช้ในงานแทงหยวกประดับพระจิตกาธาน
ซึ่งนับว่าเป็นความภาคภูมิใจอย่างสูงสุดของครอบครัวเลยครับ
ปลื้มใจที่สุดในชีวิต ที่ได้ปลูกกล้วยตานีแล้วได้ใช้งาน
ถวาย พ่อหลวงของเรา ในรัชกาลที่เก้านี่นะ ครับ ครับ เอ่อทราบว่าก่อนหน้านี้สวนกล้วยตานีของคุณลุงเสงี่ยมเองก็ก็ได้มีโอกาสถวาย งาน มี
มีโอกาสถวายมาแล้วสองครั้งครับ
ครั้งที่หนึ่งสมเด็จพระพี่นาง
ครั้งที่สองสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตน์

ท่าทางรวมไปถึงน้ำเสียงในการตอบคำถามจากผู้สื่อข่าวเนี่ย
โอ้โหคุณลุงเสงี่ยมเนี่ยภาคภูมิใจเป็นอย่างมากนะครับ

ไปถามคนนี้บ้างครับนายวิริยะสุสุทธิหัวหน้าคณะช่างแทงหยวก
ก็บอกว่าตระกูลของเขาเนี่ยแล้วก็ช่างแทงหยวก
จังหวัดเพชรชบุรีอีกหลายคนก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ
ให้เข้าไปถวายงานแทงหยวกประดับพระจิตกาธานก่อนหน้านี้
รวมสามครั้งส่วนครั้งนี้ก็นับว่าเป็นครั้งที่สี่นะครับ
ช่างแทงหยวกทุกคนก็จะทำงานอย่างสุดฝีมือ

สำหรับคณะช่างแทงหยวกจังหวัดเพชรชบุรี สิบห้า คนนะครับ
ได้รับมอบหมายจากกองศิลปกรรมสำนักพระราชวัง
ให้ทำงานร่วมกับคณะช่างแทงหยวกสี่ภูมิภาคอีกยี่สิบสองคนนะครับ
ยังได้รับมอบหมายให้แทงหยวกชั้นฉัดเก้าชั้น
ซึ่งเป็นชั้นบนสุดของพระจิตกาธานอีกด้วย
สำหรับต้นกล้วยตานีทั้งหกสิบต้นครับ
จะถูกนำไปพักเอาไว้ที่มณฑนฐานบกที่สิบห้าค่ายรามราชนิเวศ
ก่อนที่จะในวันนี้นะครับเวลาแปดโมงเช้า
จะมีขบวนเชิญต้นกล้วยทั้งหมดนะครับเข้าสู่สถานที่ปฏิบัติงานต่อไปครับ
ซึ่งในจังหวัดเพชรชบุรีเนี่ยนะคะก็ขึ้นชื่อของเรื่องของการแทงหยวกมากๆเลย
แล้วสาเหตุที่ใช้กล้วยตานีเนี่ยเขาบอกว่าเพราะว่ากล้วยตานีเขาจะมีสีขาว
แล้วก็เปลี่ยนสีได้ช้าด้วยก็จะทำให้มีอายุอยู่ได้นาน
ก็ต้องเลือกกล้วยที่ต้นกล้วยที่ดีที่สุดนะครับ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าหนาไปก็แทงยากแต่อย่างที่บอกนะครับ
ถ้าบางเกินไปแทงลงไปเนี่ยมันจะแตกหักง่ายนั่นเองนะครับ